เพราะว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของฝนตกหนักน้ำท่วมด้วย
มีสองคนชราที่ต้องบอกว่าตอนนี้ได้รับความเดือดร้อน

เป็นพี่สาวกับน้องชายอายุเยอะทั้งคู่
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีสภาพเหมือนป่วยติดเตียง
คุณรู้ไหมว่าน้ำท่วมเข้าไปในบ้านมันเกือบถึงเตียงแล้ว
ซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะลงมาเดินบนพื้น
เดินไปไหนมาไหนใช้ชีวิตได้ปกติ

อันนี้เป็นสภาพบ้านของผู้สูงอายุอย่างที่บอกว่าป่วยติดเตียงทั้งคู่
โอ้ยมันท่วมเข้าไปในบ้านเลยค่ะ
แล้วเขาต้องใช้ชีวิตกินนอนแบบปนอยู่กับอุจจาระปัสสาวะคุณ
ในน้ำที่ท่วมขังอยู่แบบนี้มาร่วมสองวันแล้วนะ
ยังไม่ได้มีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
มันกี่หลังนะพี่ที่ท่วมอะทีนี้ผู้สื่อข่าวของ เราก็เลยลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยค่ะ
ตรงนี้อยู่ที่บ้านดอนหนองแหนพัฒนานะคะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ก็พบว่าบริเวณนี้เนี่ยโอ้โหน้ำมันท่วมคุณดูดิเนี่ย
ลองไปเดินดูแบบนั้นมันท่วมตั้งแต่ไอ้ปากซอยทางเข้าหมู่บ้าน

ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้มีบ้านเป็นสิบหลังเลยที่ได้รับผลกระทบ
น่าเห็นใจสุดๆก็คือบ้านของนางจากสงวนอาภรณ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าปีเข้าไปแล้ว
ติดเตียงด้วยนะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ
นะคะอาศัยอยู่กับใครอยู่กับน้องชาย
น้องชายชื่อว่าในอ่ำโอ้โหในอ่ำนี่อายุหกสิบเจ็ดก็โอ้โหอายุเยอะเหมือนกัน
และในอ่ำน้องชายป่วยเป็นโรคเท้าช้างด้วยนะคะ

น้ำท่วมไปหมดเลยทั้งบ้านห้องน้ำห้องครัวเตียงนอนรอบบ้านทั้งหมด
และยังมีสัตว์อันตรายมีพิษด้วยเรื่องของไฟฟ้าอีก
เนี่ยดูสิมันท่วมอยู่แบบเนี้ยเนี่ยครึ่งเก้าอี้เดี๋ยวมันจะอีกนิดมันจะไปถึงเตียงแล้วอะคุณ ครับ
อ่ำอายุหกสิบเจ็ดปีน้องชายบอกแบบนี้
ตัวเองเป็นโรคเท้าช้างนะต้องคอยหาข้าวหาน้ำแล้วก็ยาให้พี่สาวกิน
ที่สำคัญคุณดูนะคุณดู

คุณรู้ไหมว่า เขา เดิน ถูกไหมมัน ต้องแช่ อยู่กับน้ำตลอดไม่ต้อง แช่อย่าง นี้ ตลอดนะครับ ไม่ใช่ยกขึ้นมาแล้วก็

จริงมันกลายเป็นทำให้เขาเนี่ยมีลักษณะเหมือนเช้าเขาอะ
ขาเขาเริ่มอักเสบเพราะเดินแช่น้ำทุกวัน
ปัสสาวะอุจจาระก็ต้องทำบนน้ำอะคุณเพราะห้องน้ำเอง
มันก็ท่วมไงถูกไหม ลำบากไม่รู้จะทำยังไง ครับ
ตัวในอ่ำบอกแบบนี้เงินที่จะให้จ่ายทุกวันมีแต่เบี้ยคนชราและเบี้ยผู้พิการ
ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือมาถ่ายรูปแล้วก็ไป
อนขอได้ไหมช่วยเหลือเขาหน่อยปีที่ผ่านมาถูกน้ำท่วมขังแบบนี้
ขาก็ต้องติดเชื้อไปทีนึงแล้วต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแปดวัน
เพราะอะไรอยู่แบบนี้ขาแช่อยู่น้ำอะคุณ

วอนผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยนะคะ
ลองดูภาพตอนที่เขายกมือไหว้ทั้งพี่น้องคุณตาคุณยาย
อีกสักครั้งสิครับ แล้วฟังที่คุณขวัญเล่าเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่ามีคนมาดูมาถ่ายรูป
แล้วก็ไป มันเจ็บเหมือนกันนะฮะ กลับไป
ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยจริงจัง ถ่ายรูปไปแล้ว
ความช่วยเหลือต้องรีบเข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับ
เพราะว่าเนี่ยก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมพี่น้องคู่นี้นะฮะ